ลูกโป่งสวรรค์อัดแก๊สระเบิดนะฮะ
จนรถไฟไหม้กระจกแตกนะครับ

คนถามถึงหนูพอดีเลย สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกันแล้ว งงเลย ใช่ จะให้ เขาอุ้มไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียังมาอยู่ เรื่องการออกโทรทัศน์นี่เป็นเรื่อง

ใช่อ๋อจนชินแล้วเนี่ย มาฟัง

อยู่ในรถทำให้รถยนต์เกิดไฟไหม้
กระจกนี่มันแตกเกลื่อนเลยนะฮะก่อนแรงอัดเนี่ยทำรถนี่นะฮะพุ่งไปเลยนะไปชนรถรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งทางศูนย์วิทยุกู้ภัย
สมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี

อยู่ที่บริเวณแยกวัดป่าคลองกุ้ง

หลังรับแจ้งก็เลยมีการประสาน
ไปถึงร้อยตำรวจเอกนะฮะ
ศรีจันทร์เรือนเงินนะฮะ

อยู่ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองจันทบุรี

ก็ไปพบว่าบริเวณที่เกิดเหตุ
อยู่ที่ร้านหน้าร้านลูกโป่งแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเจ้าของรถด้วยนะครับ

ได้มีการนำส่งไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ

เขาไปถูกแรงระเบิดของลูกโป่งเนี่ย

หลังจากนั้นได้มีการสอบถามแล้วก็ตรวจสอบ

สภาพภายในรถที่เบาะนั่งคนด้านหลังเนี่ย
ถูกเพลิงลุกไหม้เสียหาย
โดยที่ภายในรถเนี่ยมีเศษชิ้นส่วนของลูกโป่งเนี่ย
แตกอยู่กระจายกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ส่วนที่บริเวณรอบรถยนต์คันที่เกิดเหตุ

ทั้งยังมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง

มันพุ่งไปอีก พุ่งไปได้ยังไง
แสดงว่าแรงมากมันอัดแรงมาก
ไปชนนะฮะจักรยานที่จอดอยู่ข้างเนี่ยพังเลย

เมื่อนำลูกโป่งใส่ไปมาสักสี่สิบห้าสิบลูก

ซึ่งเสียงดังสนั่นจนกระทั่งร้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย

ปรากฏว่าก็เลยมีการสันนิษฐานนะครับ

สตาร์ทรถก่อนเปิดแอร์แล้วก็ถึงเอาลูกโป่งใส่

แต่เอาลูกโป่งยัดเข้าไปเลย
จนกระทั่งเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาแบบนี้
เป็นความร้อนนะฮะที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ย

เขายังใช้แก๊สฮีเรียมอยู่เหรอ?

ถูกต้องต้องระวังนะฮะคือบางทีเนี่ย
ถ้าเกิดเราซื้อลูกโป่งจะน้อยจะมากอะไรอย่างนี้
แล้วเอาไปไว้ในรถที่มันร้อนเนี่ยแล้วเรามีลูกเด็กเล็กแดงอะนะ

รายอันตรายมากเลยไม่ได้เลยทีเดียว
กลับมาข่าวนี้กันอีกทีนะคะ
หลังจากที่แบบว่าฮือฮากันไปอยู่พักหนึ่งก็ยังไม่จบสิ้น
ทุกอย่างมันยังดูคุมเคลือไม่ค่อยจะเคลียร์อะไรสักเท่าไหร่เลยทีเดียว
พูดอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ
เพราะว่าเมื่อเร็วนี้ก็มีการแบบโพสต์รูปลูกสาว
ลงมานะฮะมาหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่า
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้

ก็ลูกสาวเขาชื่อน้องปีใหม่นะคะ
ก็มีความถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันยังจะคุมเคลือ
แต่ว่าก็เรียกได้ว่ามีลูกสาวเป็นกาวใจนะ
อีกไม่นานเนี่ยคุณแม่แอฟทักษะออนก็คงจะใจอ่อนมั้ง
ปกติจะเห็นพ่อบ้านใจกล้าอย่างหนุ่มสงกราน
เขาโพสต์ภาพแซวลูกสาวน้องปีใหม่
แต่ว่าพอหลัง จากที่ สาวแอปมาเปิดใจว่า

แต่ก็ยังมีสถานะเป็นสามีภรรยากัน
ก็ได้เป็นกระแสข่าวต่างตามมามากมาย
จนชาวเน็ตนี่เรียกว่าต่างก็พากันขุดคุย

เรื่องสาระนี่เป็นเรื่องที่สนใจกันเลยทีเดียว

สาระยังไม่มีคำอื่น

ก่อนหน้านี้หนุ่มสงการเองเขาก็ออกมายอมรับนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินหน้าง้อเมีย

เอาเลยตั้งแต่เกิดเรื่องที่หนุ่มสงการเนี่ย
กับลูกสาวปีใหม่อีกแล้วทางนี้นะ

หนุ่มสงการเนี่ยได้กลับมาโพสต์รูปคู่กับน้องปีใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง

ที่เจ้าตัวมีใบหน้ามีแววเศร้า
กับน้องปีใหม่ที่ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเลย

เขาเรียกว่างานนี้หนุ่มสงการก็คงจะต้องเดินหน้าง้อภรรยาต่อไปนะ

เดี๋ยวเราก็ดูกันว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร

แต่มายูเขาเป็นเพื่อนกับปี

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าเขาเกิดแบบว่าห่างกันเดือนเดียว

มายูก็เกิดพฤศจิกาใช่ไหมฮะ
แล้วก็ธันวา

น่ารัก ทำไมเด็กสมัยนี้ไม่เล่นโทรศัพท์แล้วเหรอ เมื่อกี้หนูเห็นปีใหม่ด้วยเนาะ เนี่ยแหละฮะเป็น
เงี้ยทุกคนเลยอะ ไม่หรอกบางทีมันเห็นเห็นแบบเวลาพ่อหรือแม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมา โอ้ไม่ให้มันให้มันจับได้ไหมอะตาหู เธอรู้ไหมว่าไอ้แสงของ
โทรศัพท์เนี่ยนะเวลามันไม่มีอะไรมา

เลยเพราะว่านางติดซะละ เอาไปไหนไปไหนไปไหนไปอยู่ไปไหน ไปแล้วไปแล้วเออนะ โถดูซิพอไม่ให้เล่นไปดีกว่า น่ารักจุ๊บจุ๊บอยู่นั่นแหละ
อีกหนึ่งข่าวค่ะของคุณอเล็กซ์ธีรเดชนะคะ
ต้องบอกว่า หนุ่มคนนี้เนี่ยหลายคนเวลาได้ยินชื่อเขาจะแบบ
นึกถึงหนุ่มตีขี้เล่นแล้วก็ชอบแห่ชอบแกล้งเพื่อนในกองละครถูกไหมคะ
อีกอย่างหนึ่งที่แบบหลายคนคุ้นเคยก็เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว
ก็เป็นคู่จิ้นกับนางเอกรุ่นพี่อย่างคุณจอยลิลานีนะคะ
หลายคนก็พยายามจะแบบโอ๊ยตกลงใช่หรือเปล่า
สุดท้ายมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในวงการเท่านั้นเองนะคะ
ด้านของการแสดงก็ถือว่าเป็นพระเอกอีกคนนึง
ค่อนข้างมีงานอย่างต่อเนื่องมีพรีเซนเตอร์ต่างนานามากมายเลย
ล่าสุดเราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของคุณอเล็กซ์นะคะ
ก็คือว่าเขาเป็นครั้งแรกได้มานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวก็เผยบอกว่าเป็นประสบการณ์ดี
ครั้งนี้ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าทำได้
ปฏิบัติธรรมครั้งแรกในชีวิต สาม วัน สอง คืน
โชคดีมากได้มีโอกาสช่วยทำบายสีเพื่องานทอดกระถิ่น

จากนี้ก็ยังมีการบรรยายทำบายสีเอาไว้อีกนะครับ
บอกว่าจากที่เคยเห็นแล้วคิดว่าเออสวยดี
ไม่คิดว่าจะได้มานั่งทำบายสี
ไม่ลุกไปไหนตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงตีหนึ่ง

ถูกต้องแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็เชื่อว่าทำดี
คิดดีทำดีนะคะเชื่อว่าในแรงศรัทธาเนี่ย
ธรรมะจัดสรรสิ่งงดงามให้ชีวิตแน่นอนเลย ครับ
มาดูเรื่องนี้เรื่องนี้น่ากลัวนะครับ
เปิ้ลนาคอนนะครับประกาศตามล่าเลยนะ

มีชายแปลกหน้าคุณผู้ชมครับบุกเข้าไปที่บ้านนะฮะเมื่อวันที่แปดตุลาคมนี่นะฮะขับรถมา

นี้น่ากลัวครับ ใครรู้เบาะแสแจ้งด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้มันรู้ตัวด้วยนะครับ ว่าตำรวจเนี่ยกำลังไปเชิญมันมาเคลียร์ว่ามึงเนี่ยเป็นใคร ว่าอย่างนั้นนะฮะคลิปดังกล่าวเนี่ยนะเป็นภาพของชายวัยกลางคน รูปร่างท้วมนะฮะสวมเสื้อยืดสีเทา ขับรถเก๋งสีฟ้านะครับ เข้าไปในบ้านของคุณเปิ้ล อืม
ครไปเปิดประตูบ้านคือไม่ได้เปิดประตูหน้าบ้านนะเข้าไปในรั้วบ้านแล้ว ไป เปิดประตูเนี่ยประตูตัวบ้านเลยนะฮะเออแล้วก็ไปถามว่าเปิ้ลอยู่ไหมทั้งที่คุณเปิ้ลเนี่ยนะฮะก็ได้มีการบอกนะครับว่าคนในบ้านเนี่ย ขับรถเข้ามา เลย
ไม่มีใครรู้จักชายในคลิปดังกล่าวเลย อยู่ๆเนี่ยนะครับก็ไปเปิดประตูนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้าน โดยที่ในรถเนี่ยมีคน
นั่งรออยู่ด้วยลักษณะเหมือนดูลาดลาวอยู่อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้นี่น่ากลัวมากยามเองก็ปล่อยเข้ามาได้ยังไง
ถ้าใครรู้เบาะแสช่วยแจ้งเข้ามาด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของเปิ้ลนะฮะ
ที่ แปด ตุลาคมนะฮะเวลาเที่ยง
เราไม่รู้จริงว่าสองคนนี้

บางทีเปิดประตูเข้าไปแล้วเด็กอยู่อย่างนี้

ล่าสุดก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านไอจีนะคะว่า

ถามหาเราว่าปอนนางกินอยู่หรือเปล่า
ปอนนาคินปอนนาคินคือใครวะ น่าจะภรรยาไหม เปิ้ลนาคิน เปิ้ลนาคิน

ยังไม่เจอ เขาอ่านว่าปอนนาเคิล ปอนนาเคิล เปิ้ลนาคอนเออ
นี่ใครเขียนไหมฮะ คุณคุณ
เปิ้ลเขาเขียนแบบนี้ยังดู พี่เปิ้ลครับ
ยังมีความปอนาเคิลอยู่
เปิ้ลครับบางทีเวลาที่มันน่ากลัวอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ต้องมุกมากอะไร

โถนะช่วยแบบสอดส่องกันเนอะ

พี่หนุ่มต้องไปดูลูกแล้ววันนี้หมดเวลาพอดีเลยคุณผู้ชม

ใช่ง่วงนอนดูก็รู้แล้ว โอเค
งูงี้เอาไป ไปกลับบ้านนอนด้วย

ไม่ไหวแล้ว กลับบ้านมา มามา

ผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีค่ะกลับบ้านแล้ว วันนี้ มามามาสวัสดีคุณผู้ชมกลับบ้านเลย โอเค

ดีค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง